ขณะที่ส่วนหนึ่งที่เมื่อวานมีคนเห็นอ่านข้อมูลจากคุณปุ้ม
คุณปุ้มก็คือคุณสุรนันเวชชาชีวะอดีตเลขาธิการนายยกรัฐมนตรี
ที่โพสต์ข้อความความในใจผ่านเฟซบุ๊กถึงนายบุญทรงเตรียพิรม
โอ้โหข้อความตรงที่คุณปุ้มเขาโพสต์ก็ค่อนข้างจะเจาะลึกอยู่พอสมควรนะครับ
โดยบอกว่าส่งกำลังใจถึงเพื่อนคือนายบุญทรงเตรียพิรมอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
บอกว่ารู้จักนายบุญทรงเตริยาพิรมรัฐอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
มาตั้งแต่การเป็นผู้ที่ร่วมก่อตั้งพักไทยรักไทย
เป็นคนตั้งใจดีเราอยากเห็นการเมืองก้าวหน้าและเชื่อว่านายทักษิณชินวัฒน์
จะเป็นผู้นำที่ทำให้ความฝันของเราเป็นจริงชะตาชีวิตของเรากลับพลิกผัน
เมื่อเกิดรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็แตกกระสานซ่านเซ็นกันไป
แล้วก็เวียนกลับมาเจอกันอีกครั้งเมื่อนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์เป็นนายก
และเพื่อนได้เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ แวะไปพูดคุยเห็นเพื่อน เห็นแฟ้มเต็มโต๊ะ
แอบพลิกแฟ้มดูยังเป็นห่วงถามว่าใครดูให้ขออภัยใช้ตรงตามที่เขาโพสต์
ใครดูให้มึงนะครับแต่ละเรื่องน่ากลัว ส่วนเพื่อนบอกเพื่อนก็คือนายบุญทรงบอกว่า
กูมีทีมดูนะฮะแล้วก็ได้คุยปรับทุกข์ในแววตาเพื่อนมีความกังวล
ช่วงวิกฤตไม่วายเป็นห่วงเพื่อนส่งเรื่องจากธรรมเนียบก็คอยเตือนว่า
เรื่องไปแล้วรีบจัดการเราเป็นเพียงเสมียนไม่รู้ตื้นลึกหนาบางทั้งหมด
แต่รู้ลึกเสมอว่าเพื่อนไม่สบายใจนะครับ
นายสุรนันต์ยังระบุอีกนะครับว่าหลังพายุพัดผ่านรัฐผ่านไปแล้ว
เคยนั่งจิบวายคุยกันสองคนสองต่อสองกับนายบุญทรงเนี่ย
ถามว่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเรื่องเป็นยังไง
แต่นับถือน้ำใจของนายบุญทรงที่ตอบว่าพูดไม่ได้
ทางการเมืองบางเรื่องต้องตายไปกับเราพูดไม่ได้

เออคือโพสต์มายาวมากรายละเอียดในช่วงของการที่มีการพูดคุยกัน
แต่สุดท้ายนี่แหละกลายเป็นคำถามต่อไปอีกว่า
สิ่งที่ต้องตายไปด้วยเนี่ยคือเรื่องอะไร
สิ่งที่พูดไม่ได้คืออะไรนะฮะ
นายสุรนันต์โพสต์ข้อความช่วงท้ายบอกว่า
ครั้งสุดท้ายเจอเพื่อนเร็วนี้ได้แต่โบกมือทักทายกัน
เพราะว่าต่างมีภารกิจไม่นึกว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะมีคำตัดสินของศาลสาธารณชนตัดสินบุญทรงอย่างไรก็ตาม
แต่ตนรู้จักบุญทรงไม่ว่าจะสถานะใดจะผิดจะถูกเขาเป็นเพื่อนเสมอ
ขอให้เพื่อนโชคดีและเห็นวิบากรรมขอให้กับและและพ้นและพ้นวิบากรรม ขอให้กำลังใจ
เป็นไงฮะข้อความของนายสุรนันต์เวชชาชีวะ